คุณผู้ชมคะจากลุงตู่มาลุงป้อมค่ะ
คือก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสในลักษณะที่ว่า
หรือตำแหน่งนายกจะเป็นของลุงป้อมหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ไปไปมามากระแสข่าวออกมาอีกมุมหนึ่งเลยบอก
ป้อมจะวางมือทางการเมืองหรือเปล่า
จะได้ตัดปัญหาเรื่องของมีลุงไม่มีเรา
ถ้าลุงป้อมวางมือพลังประชารัฐก็ไม่มีลุงแล้วไง
รวมไทยสร้างชาติเขาไม่มีลุงตู่แล้วนะ
แต่พลังประชารัฐยังมีลุงป้อมหรือลุงป้อมจะวางมือ
วันนี้ลุงป้อมบอกว่าไม่เคยพูดเลย
ไม่เห็นเคยพูดที่ไหนเลยว่าจะวางมือทางการเมือง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

เกี่ยวกับกระแสข่าวที่บอกว่าพอแล้ว
วางมือไม่รับตำแหน่งในคอรมอ
คือลุงป้อมบอกว่าเรื่องไม่รับตำแหน่งในคอรมอ

แต่ถ้าถามว่าจะเป็นหัวหน้าพักดูแลพักพลังประชารัฐต่อไปหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์บอกว่ายังเป็นหัวหน้าพักอยู่
ถามต่ออีกว่ามันมีกระแสว่าจะวางมือทางการเมือง

ลุงป้อมบอกเลยว่าไม่เคยพูดเลย
ไม่เห็นเคยพูดที่ไหนเลยว่าจะวางมือนะคะ
นักข่าวก็เลยต้องถามต่อไปว่าแล้วจะเอายังไงดีคะ
ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ลุงป้อมก็บอกว่าไม่บอกรอดู
บอกว่าไม่บอกนะไม่ใช่ไม่รู้นะคะ
บอกว่าไม่บอกรอดู
แต่คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้สองวัน
ป้อมเคยตอบคำถามในลักษณะนี้มาแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยตอบว่าอย่างไร

อะไรอย่างนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมครับ ยังไม่ได้

ไปถามคนที่วิเคราะห์นะนะ ไปถามว่าดูผมจะไป ยังอยู่
ไหนแล้ว ครับ ท่านท่านจะถอยมือถอยจากการเมืองไหมครับเร็วๆนี้ครับ เอาจะไปถอยที่ไหน ผมยังไม่ได้คิดเลย นะ หมายถึงว่าท่านยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เป็นนี่ก็ผมเป็นอยู่เปล่าแล้ว แล้วพลเอกประยุทธ์จะถอยไหมครับได้คุยกันไหมครับ ท่านจะไม่ลาออกใช่ไหมคะ โอ้โธ่เอ้ยถามเลย มีมีคนบอกว่าท่านจะลาออกเพื่อให้ เพื่อให้ท่านชัยวุฒิอะค่ะได้ขยับขึ้นมาเป็นสสค่ะ ท่านครับแล้วไอ้ข่าวที่บอกว่าจะไปยุบพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมครับ
ต้องไปถามคนที่เขาคิดอะ
เราคิดแล้วเราก็พูดมา

อ้าวเขาจะไปรู้ไหมล่ะต้องไปถามเขาดูดิ ท่านประวิตรได้เห็น เอ็ม โอ ยู ของพรรค
ผมจะไม่ เราเรา ผมจะอยู่แล้วแต่ว่าผมจะไปเกี่ยวข้องอะไรอะ
ครับแล้วจุดยืนของพรรคก้าวไกลในการแก้มหนึ่งหนึ่งสองนี่เราเป็นห่วงไหมฮะ ผมไม่เกี่ยวข้องกับเขานะครับเราต้องไปถามเขาเลยฮะ
ซุ้มเสียงก็ยังแข็งแรงดีนะ เอาเป็นว่าบอกว่ายังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่ ครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ